ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูความคืบหน้าต่อเนื่องหน่อย
คดีนี้ที่ต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหคดีพลิกแล้วก็

นะแล้วก่อนหน้านี้ผู้ชายคนหนึ่งก็โอ้โหถูกถล่มแบบยับเยิน

ย้อนไปเมื่อสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับยายแดง
นะแกถูกคนเนี่ยบุกเข้าไปทำร้าย
จับมัดมือมัดเท้า ทุบจนสลบสลายหน้าตาบวมปูด ดูสภาพสิ
แล้วก็ชิงทรัพย์สินไปหลบหนีไป
ยายแดงไปพักรักษาตัวนอนอยู่ในโรงพยาบาล
ลูกชายชื่อวรายุทธ์คำใสชื่อเล่นชื่อปอน

ลูกชายคนเล็กไปเฝ้าไข้แม่อยู่
นี่พอยายแดงแกฟื้นตื่นขึ้นมาได้แกบอก
ลูกชายแม่คือปอนนั่นแหละมาทำร้ายแม่
จำได้วันนั้นจำสีเสื้อได้จำเสียงได้
นี่ฮะตำรวจก็ไปล็อกตัวเลยนะฮะปอน
แล้วก็เมียของปอนคือลูกสะพ้ายของยายดาวอายายแดงนะฮะ
ลูกสะพ้ายของยายแดงก็คือละอองดาวนะครับเป็นเมียของปอน
ตำรวจก็แจ้งข้อหาทั้งสองคนนะครับ
เรื่องทำร้ายร่างกายเรื่องชิงทรัพย์แล้วก็ส่งไปฝากขังดำเนินคดี
โอ้โหตอนนั้นเนี่ยตอนที่รู้ตัวว่าน้องชายทำร้ายแม่เนี่ย
แล้วคุมตัวอยู่ที่โรงพักที่ราชบุรีนะฮะ
พี่ชายนี่รู้ข่าวนี่โมโหมากนะครับ ไปที่ห้องสืบสวนแล้ว
ต่อยหน้าน้องชายไปทีนึงทำแม่อย่างนี้ได้ยังไง
หลังจากเป็นข่าวในวันนั้นเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
แน่นอนว่าอย่างนี้เนี่ยเป็นใครใครก็รู้สึกแม่ โมโหแทนยายแดงแก
คือก็ต้องคิดแหละว่าตอนนั้นว่าอ้าวแล้วทำไมลูกชายไปทำแม่ตัวเองแบบนี้
ท่านผู้ชมครับระหว่างนั้นเนี่ยที่ตัวของในปอนแล้วก็เมียคือละอองดาว
ถูกคุมตัวไปเนี่ยนะฮะแล้วถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำ
ระหว่างดำเนินคดีเนี่ยนะครับ พี่ชายของละอองดาวนะครับ ค่ะ
ก็คือพี่เมียของปอนเนี่ยเขาก็ออกมา ตามหาหลักฐานต่าง
แล้วก็ออกมาบอกสื่อมวลชนว่าปอนเนี่ยไม่ได้ทำหรอก
เขามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะวันนั้นแม่ของละอองดาวก็มาที่โรงพักบอกลูกฉันเป็นคนดีนะ แต่อันนี้เป็นภาพที่หลังนะฮะขอดูภาพไล่ตามไทม์ไลน์ก่อนนะ
มาที่บ้านตอนเช้าไปทำงานแล้วกลับมาที่บ้านตอนเช้านะครับ
เป็นภาพนิ่งที่ยืนอยู่ที่หน้าบ้านตรงนี้นะฮะก่อนที่จะไปพบสลบสลาย
ถูกทำร้ายและชิงทรัพย์นะครับมันมีภาพภาพหนึ่งคือละอองดาวเนี่ย
ยืนอยู่หน้าบ้านของยายแดง ยืนอยู่หน้าบ้านแม่ผัวนะฮะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยแม่ของละอองดาวเนี่ยบอกกับสื่อบอก
ตอนพ่อละอองดาวเนี่ยอยู่ในเรือนจำไปแล้วช่วง คุมขังนะฮะอ๋อ ค่ะ
ลูกเนี่ยไปยืนรอหลานที่เปลี่ยนชุดจะไปโรงเรียนอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่แหม่ไทม์ไลน์มันก็ยัง มันยังไม่ชัดเจนเรื่องของละอองดาวอยู่นะครับ
แต่พี่ของละอองดาวบอกว่า ตัวของปอนเนี่ยเขาไปซื้อของ อยู่อีกจุดหนึ่ง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย นะซึ่งห่างจากบ้านของแม่เนี่ยคือ
ยายแดงเนี่ยสิบกิโลเมตรกว่าดูกล้องนี่นี่เห็นไหม
ในช่วงเวลาเดียวกันเลยเจ็ดโมงกว่าสิบสามกรกฎาคม
แล้วปอนเนี่ยจะหายตัวไปทำร้ายแม่ได้ยังไง

ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน

แล้วมาที่บ้านหลังนี้ที่มีกล้องวงจรปิด
ก่อนที่ปอนเนี่ยจะเดินลงไปถามเจ้าของบ้านว่ามีกล้องวงจรปิดไหม
เจ้าของบ้านบอกอ๋อให้ตำรวจไปแล้ว
ตรงเนี้ย คนก็เลยบอกว่าปอนกับละอองดาวเนี่ยที่ร่วมกันแบบทำร้ายแม่ตัวเองและชิงทรัพย์เนี่ย

ตั้งใจจะมาถามหากล้องวงจรปิดเพื่อทำลายหลักฐานหรือเปล่า

แม้จะถูกทุบจากข้างหลังจนแบบมึนตึ๊บไปหมด
สลบสไหลถูกมัดมือมัดเท้าแต่ก่อนจะสลบไปเนี่ย
แกจำเสื้อได้ แกได้ยินเสียง ค่ะ
เสียงเสียงคือเสียงลูกชายคนเล็ก
แล้วมากับผู้หญิงคนนึงต้องเป็นละอองดาวนี่แหละ
นี่นะฮะแต่พี่ชายของละอองดาวบอกว่า
ผมเนี่ยเป็นคนบอกปอนเอง
ว่าให้มาไล่หาภาพจากกล้องวงจรปิด
จะได้รู้ว่าใครเนี่ยทำร้ายแม่
อันนี้ไม่ใช่ปอนมาทำลายหลักฐาน ค่ะ
แต่ตอนนั้นปอนเนี่ยถูกพิพากษาโดยสังคมไปเรียบร้อย
ท่านผู้ชมครับทีนี้เหตุการณ์แห่งคดีพลิก

ต้องดูภาพนี้ภาพที่ดูไปเมื่อกี้นี้

คนร้ายที่ทำร้ายยายแดงเสร็จเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกมาจากซอยสองคน
ตำรวจบอกพอมาดูภาพดีเนี่ยนะ

ดูไปดูมาคนขี่มันไม่ใช่ปอน ไปดูภาพแบบ เอาไม่ใช่ปอนนี่
ชัดเนี่ยพบว่าผู้ชายคนนี้มันท้วมกว่าปอน ค่ะ ดูแล้ว
ยังไงก็ไม่ใช่ปอนตำรวจเห็นไหมดูขาดูแข้งดูอะไรพวก
นายสลุดาเจียมเจริญชื่อเล่นชื่อเบนส์ เป็นญาติผู้พี่ลูกพี่
ลูกน้องของละอองดาวเมียของปอน ละอองดาวอยู่ในเรือน
จำแล้วใช่ไหมช่วงฝากขังกับปอนถูกแจ้งข้อหาไป
เมื่อวานตำรวจไปหาเบ้นเลย สุดท้าย ซักไปซักมาสอบไปสอบมา
เบนส์ยอมรับสารภาพ วันนั้นผมเอง ละอองดาวเนี่ย
ชวนไปทำร้ายยายแดง แล้วก็ขโมยทรัพย์สินของยายแดงไป
วางแผนไปด้วยกัน ตำรวจก็เลยไปถามละอองดาวอีกรอบในเรือนจำ
แล้วละอองดาวก็สารภาพ ว่าใช่ ไปทำร้ายแม่ผัวกับเบนส์
ที่เป็นพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องโดยปอนไม่รู้เรื่องเลย
ตำรวจก็เลยคุมตัวละอองดาวกับในเบนส์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้นะฮะ
นี่ตอนที่คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ทั้งคู่บอกมาดักรอตั้งแต่เช้า
เพราะตอนนั้นยายแดงเนี่ยแกยังไม่เข้าบ้าน แกไปขายของไปตลาดอะไรแหละ
ก็จะกลับเข้าบ้านตอนช่วงเจ็ดโมงกว่า ประตูเข้าไม่ได้ประตูบ้านหน้าบ้านนะนะ
ก็เลยนี่เปิดบานเลื่อนแล้วก็ปีนเข้าไป แล้วไปแอบอยู่หลังประตู
หลังซอกประตูเพราะเวลาที่ยายแดงเข้าบ้านแกจะเปิดประตูใช่ไหม ค่ะค่ะ
แกจะไม่เห็นหรอกเปิดเข้ามาอย่างนี้ พอยายแดงเข้ามาปุ๊บ เปิดเข้ามาอ่า
เบนส์บอกผมเนี่ยไปคว้าไม้เอาไว้ เหมือนกับคล้ายกับสักกระเบือ
ที่ตกอยู่แถวหน้าบ้านยายแดงเดินเข้ามาผมฟาดเลย
ยายแดงก็ฟุบลงไปคว่ำหน้าก็ตีต่อจนแกสลบไป
แล้วก็จับมัดมือมัดเท้าละอองดาวไปเอาสายไฟมามัดมือมัดเท้า
แล้วก็ชิงทรัพย์สินแล้วก็พาขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
คือตรงนี้นี่แหละคือยายแดงแกบอกว่าช่วงที่มันชุลมุนวุ่นวายเนี่ย
มันมีเสียงของผู้ชายแล้วแกบอกแกจำได้ว่าเป็นเป็นเสียงปอน
เสียงปอนลูกของตัวเอง แกเหลือบเหลือไปมองเนี่ย
เห็นเหมือนกับเสื้อของลูกชาย ค่ะ นี่นะฮะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือในเบนซ์
ส่วนตัวของละอองดาวเนี่ยลูกสะพ้ายของยายแดงนะครับ
บอกว่าอ้างนะ ที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยเพราะคับแค้นใจ
เธอเนี่ยมาอยู่กินกับปอนนะแต่แม่ผัวเนี่ยไม่ชอบเธอ
ชอบเอาเธอไปนินทานะจนเกิดความคับแค้นใจ
ก็เลยไปบอกเบนส์ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะ
ให้มาช่วยกันก่อเหตุทำร้ายยายแดงแล้วชิง ทรัพย์สิน ทั้งทั้งที่เราก็เป็น
ยืนยันว่าปอนสามีไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย

ด่าเรา หรือว่า อยากให้เลิกกับลูกเขา มีเหตุผลไหมทำไมเขาถึงอยากให้เลิกกับลูก

ต้องมาทำร้ายร่างกายเขาเลยเหรอ ก็เวลา
กลับก็มีคนได้ยินว่าเขาด่าด่าว่ามึงอยู่กับมันทำไม อืม เหมือนโดนด่าลับหลังตลอดเจ็บใจไปที่ไหนก็ไปด่ามีคนมาบอก
นี่ฮะวันนั้นวันที่ถูกจับกันเนี่ย
นอกจากพี่ชายของปอนที่บุกไปชกปอนถึงห้องสืบสวนใช่ไหม ค่ะ
แม่ของละอองดาวก็ไปอืมไปที่โรงพักเนี่ย
แล้วก็ยืนยันว่าลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันเป็นคนดี
ลูกฉันนอนอยู่ที่บ้านเลยเช้าวันนั้นจะไปทำร้ายได้ยังไง
แต่คนไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดบอกละอองดาวยืนอยู่หน้าบ้านของยายแดง
อันนี้เป็นพี่ชายของเบนส์นะพี่ชายของของปอน
มีภาพของแม่ของละอองดาวไหม
แม่ละอองดาวเนี่ยเดี๋ยวถ้าหานี่เห็นไหมช่วงจังหวะที่แม่ละอองดาวเข้ามา

ตะโกนต่อล้อต่อเถียงกับลูกชายคนโตของยายแดงแก แล้วก็เมียของลูกชายคนโต
เดี๋ยวก็ต้องไปแจ้งต่อสารเพื่อขอปล่อยตัวปอนออกมา เพราะว่า
มันได้หลักฐานว่าใครคือผู้ก่อเหตุตัวจริงแล้วนะครับ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา

ปามพี่ชายของปอน
ที่บุกไปชกน้องเพราะโมโหแทนแม่
มาทำแม่ได้ยังไง คิดว่าน้องไปทำแม่
ปามเนี่ยบอกว่ารู้ข่าวแล้วว่าน้องชายเนี่ยบริสุทธิ์
แม่เองก็รู้ข่าวแล้วตอนนี้คนในครอบครัวก็โล่งใจ
ว่าน้องชายไม่ได้ก่อเหตุทำร้ายแม่ เดี๋ยวถ้าน้องชายถูกปล่อยตัว
ทั้งตัวของปลามแล้วก็แม่เนี่ยตั้งใจว่าจะไปรับ
เดี๋ยวพอรับมาจะพาไปบำบัดเรื่องยาเสพติดก่อน
แล้วจะพาไปบวชสะดอกเคราะห์ซะหน่อย ระหว่างทางที่ผ่านมาก่อน
ความจริงจะปรากฏเนี่ยญาติของทางดาวเองเนี่ย
เขาก็พยายามโทรมาเจรจาขอให้ยายแดงเนี่ยยอมความ
แต่ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ยอมความเพราะพฤติกรรมของดาวเนี่ย
มันทำเกินไปนะขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด เรื่องที่ละอองดาวบอกว่าถูก
แม่ผัวกีดกันก็เลยลงมือก่อเหตุเพราะครับแค้นใจ
พี่ชายของปอนเนี่ยยืนยันนะครับว่าไม่จริงเลย
แล้วตัวของละอองดาวนั่นแหละชอบโกหก ชอบส่งข้อความมาหายายแดง
มาหลอกว่าปอนเนี่ยป่วยมั่งเส้นเลือดในสมองตีบมั่ง
เกิดแบบนั้นแบบนี้มั่งนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
ต้องการใช้เงินเพื่อจะเอาไปรักษานี่เห็นไหมฮะ
บอกปอนเนี่ยอยู่ศูนย์รัชบุรีเส้นเลือดตีบ
คือขอให้ต้องส่งเงินเนี่ยถูกหลอกเอาเงินไปตลอด
แล้วชอบยุให้น้องชายเนี่ยโกหกแม่เพื่อขอเงินแม่แทบทุกวัน
แล้วจะมาบอกว่าแม่เนี่ยกีดกันได้ยังไง
ถ้ามีโอกาสได้เจอกับแม่ของละอองดาวนะ
ปามบอกอยากจะถามเหมือนกันวันนั้นนะที่ไปบอก
บอกลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันเป็นคนดีอะ ค่ะ
เอาไงทีนี้ถึงขั้นวางแผนไปชวนลูกพี่ลูกน้องมาก่อเหตุทำร้ายแม่เขาเนี่ย
ท่านผู้ชมครับเรือนจำกลางจังหวัดราชบุรีนะฮะ
วันนี้ครับมีคนไปรอรับปอน
นั่นก็คือพี่ชายของละอองดาว พี่เมียของปอน

เพราะว่าเขาบอกเขาเนี่ยแหละเชื่อมาตลอดว่าปอนไม่ได้ก่อเหตุ
แล้วเป็นคนไปหาหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ของปอน
พี่ชายแท้ของปอนด้วยซ้ำไม่เชื่อปอนแล้วไปต่อยน้องอีก
แล้วเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะฮะ
ปอนได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้ว
ทีนี้ก็เกิดศึกแย่งตัวปอนเกิดขึ้น โอ้แย่งกันเลยเหรอ
พี่แท้ก็ไป พี่เมียที่คอยช่วยเหลือทางคดีอยู่ตลอดก็ไป
พอปอนออกมาฮะนี่เอพี่ชายของดาวนะ
ที่เป็นคนหาหลักฐานมายืนยันว่าปอนไม่ได้ทำผิดเนี่ย
พุ่งไปหาปอนเลยบอกปอนจะไปกับพี่ไหมพี่มารับ

พี่ชายของปอนก็มานะฮะ นี่ นี่นี่นี่อ้าวดึง
สุดท้ายนี่ปอนจะเลือกไปกับใครล่ะทีนี้

คือ คุณยังไม่รู้เลยเลยว่าคุณยังไม่รู้อะไรเลย เดี๋ยวจะให้

ก็ไม่ฟังกูเลย มึงก็

มึงก็ไม่ฟังเลยมาถึง
ก็ต่อยมึงต่อยกูเลย มึงมึงบ้ากูนี่เรื่องอะไร เชิญขึ้นรถครับใจเย็น ทีแรก
บอกว่ามาทำไม ก็คือขอให้มันความปลอดภัย พี่ชายพี่ชาย

กูบอกใครไม่ใครเชื่อ ผมเป็นห่วงมาตำรวจห่วงความปลอดภัย ใจเย็นครับใจเย็น ให้มึง นี่เป็นคนดำเนินเรื่อง
บัตรยาเสพติดต่อ พอจะไปกับพี่หรือไปเขาบอก อะโอเคไป เพราะว่า นี่นี่ ไปไปไปพี่ กลับบ้าน แม่ไปเอาเรื่องมึงออกมา

แล้วแล้วไปชกหน้ามันแล้วมันไม่ จำได้เปล่าที่บอกแล้วว่าไอ้ปอนไม่ทำทำไมไม่ฟังกันล่ะ ก็รู้ก็รู้แล้ว
นี่นะฮะคือคนที่ไปดึงแขนอยู่เนี่ยคือพี่แท้ของปอนนะ

แต่ว่าคนนี้เขาก็เป็นพี่ของดาวที่คอยช่วยเหลือตลอด

อนเขาเลือกไปกับ พี่ของเมียนะ
ก็ดูปอนเนี่ยเขาสะบัดมือออกจากพี่ชายเขาตลอดเลย
เขายังน้อยใจพี่ชายเขาอยู่ที่ไม่เชื่อเขาในวันนั้นแล้วบุกไปต่อยเขาอีก
เขาเลือกไปกับพี่ชายของละอองดาวพี่ชายของเมียเขา
แม้ว่าเมียเขาจะพาลูกพี่ลูกน้องไปทำร้ายแม่เขาก็ตาม
แต่เดี๋ยวเขามีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไปกับพี่เมียนะฮะ
สุดท้ายปอนก็เดินไปที่รถของพี่เมียนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ มันยิ่งไปกว่านั้นอีก ทำไม

ละอองดาวเมื่อวานยังไปทำแผนอยู่เลย
ไปถึงเข้าไปควงแขนปอน
ร้องไห้บอกกลับบ้านกันนะปอน

หลายคนก็งงเอ้าดาวมายังไง นั่นสิ
บอกเมื่อวานนี้พอเธอรับสารภาพเนี่ย

เธอได้รับการประกันตัวออกมา
เธอก็เลยมารอรับตอน
ทีมข่าวของเราก็ถามปอนนะฮะ
บอกปอน ปอนรู้หรือเปล่า
คนที่ทำร้ายแม่ปอนเนี่ยคือเมียปอนจริงนะ

พาลูกพี่ลูกน้องเนี่ยไปทำร้ายยายแดง
ปอนบอกอุ้ยผมไม่ทราบเลย
ก็ผมอยู่ในเรือนจำไง

อยู่ดีเขาก็ไปทำเรื่องขอให้ปล่อยตัวผมออกมา
พี่ปอนรู้เรื่องไหมว่าสรุปแล้วว่าภรรยาเรากับพี่ชายเขาเป็นคนทำร้ายแม่ ค่ะ ว่าเราจะเลือกอยู่กับภรรยาใช่ไหมคะ ดาวนี่คือเราขอประกันตัว ผมยังไม่
รู้ยังไม่รู้อะไรเลยผมอยากกลับบ้าน บอกแฟนกลับบ้าน กลับบ้าน ค่ะ ไม่มีใครฟังผมเลย ตอนนี้ครับตอนนี้พร้อมฟังแล้วพี่ปอนพูด
คุยหน่อยได้ไหมคะ เราเลือกกลับกับพี่ดาวใช่ไหมคะพี่บอล ดาวกับภรรยาเรากับพี่สาวพี่ชายเขาอะทราบไหม เนี่ย ไม่ยังไม่รู้อะไรเลย พี่อย่ามาพี่อย่าเพิ่งพูดอะไรได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูให้เขาพูดกับพวกพี่เอง เอางั้นเราได้งั้นเราบอกได้ไหมว่า
สรุปว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงเราก็อยากฟังเรื่องจริงอะครับ อืม
บอกได้ไหมว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง ไม่ ทราบเรื่องแล้วใช่ไหมคะ
รู้พี่ผมเพิ่งโดนปล่อยตัวผมอยู่ข้างในผมผมไม่รู้อะไรเลย
นี่ฮะคือคือมุมนึงก็ต้องเห็นใจปอนเขานะ
เพราะเขาอยู่ในเรือนจำจริงเขาเพิ่งออกมาเนี่ยค่ำนี้
เขาก็เพิ่งมารู้เนี่ยนะ เขาก็เลยขึ้นรถไปกับพี่ของละอองดาวแล้วก็
ละอองดาวก็ไปด้วย ละอองดาวก็ตะโกนออกมาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะให้เขาคุยกับพวกพี่
ให้คุยกับสื่อมวลชน เหมือนพยายามจะกันไม่ให้สามีหรือปอเนี่ยคุยกับนักผู้สื่อข่าวหรือเปล่า
นี้คงจะมีคนเล่าเรื่องราวต่างให้กับปอนฟังนั่นแหละนะ
มายืนยันให้เขาว่าเขาไม่ได้ทำนะ ทุกผู้ชมครับส่วนปาล์มฮะพี่ชายของปอนพี่แท้
ปอนเนี่ยตัดสินใจเลือกไปกับพี่ชายของดาวแล้วก็ไปกับดาวด้วย
ทั้งทั้งที่ดาวเนี่ยเป็นคนพา
พาคนมาทำร้ายแม่ตัวเอง

คิดไว้ในใจแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยว รอดูอีกที อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีที่เขาโดนจับด้วยไหมพี่
น่าจะเกี่ยวข้องด้วยแหละครับ น่าจะมา เป็นผมผมไม่กล้ามานะ ผมไม่มาจริง อืม เพราะว่า เออเพราะเขาเคยมา เขามาบอกพี่ว่าให้ช่วยถอนให้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ เขาว่าไงฮะ ใช่ใช่ เขาบอกช่วยบอกแม่ให้ถอนแจ้งความแต่มันถอนมันถอนไม่ได้นะพี่ชายเขาแหละ ใช่ อ๋อคนนี้นะที่มารับเนี่ยนะ อืมก็เลยคิดว่าการที่มารับ
ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของปอนต้องเอาให้สิ้นสงสัยว่าปอนเนี่ยไม่รู้เห็นด้วยจริง ๆส่วนเรื่องการที่ถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำต่างๆเนี่ย ในหลักของกระทรวงยุติธรรมการคุ้มครองบุคคลต่างๆเนี่ยมันจะมีแง่มุมในการช่วยเหลือตรงนั้นอยู่ นะ อืม อืม